รวมพลคนช้ำ

เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ ประทานโทษค่ะ

แล้วตอนนี้ที่เหลือคุณป่าดูสิคะ

เด็กสตรีคนชะลาและ

ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกรา
แยกทางกันเดินดีกว่า
ฟางแก้วร้อง